สาวอย่างคุณสุภัสรายังต้องอายนักเรียนหนุ่มคนนี้เลย

นี่ไปที่โรงเรียนขามสแก่แสงนะฮะที่จังหวัดนครราชสีมา
คนนี้แหละหน้าเหมือนตุ๊กตาเป๊ะเลยนะ
เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลยเพียงแค่ผมสั้นเท่านั้นเอง
ในโลกโซเชียลเขาแชร์หน้าของน้องคนนี้โอ้โหกระหน่ำมากนะครับ

นี่คือน้องบอมเบย์นะฮะหรือว่าน้องพิตินันพาดกลาง
อายุสิบห้าปีนักเรียนชั้นมสาม
เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่ามีใจเป็นผู้หญิง
ชอบแต่งตัวเป็นผู้หญิงมาตั้งแต่เล็ก
ส่วนใบหน้าที่สวยเหมือนตุ๊กตานั้นไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลยนะ

ไม่มีหน้าธรรมชาติบอกอย่างนี้เลย
เกิดจากการดูแลตัวเองแล้วก็เป็นลูกครึ่ง

จังหวัดนครราชศรีมานี่แหละนะครับ

หล่อลูกก็เลยออก มานี่ เลยหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ค่ะ อ๋อ
ซึ่งพ่อแม่ของน้องบอมเบย์ไปทำงานอยู่ต่างประเทศ

น้องบอมเบเข้าร่วมกิจกรรมตลอดเลย
นี่ไม่ว่าจะเป็นเชริดเดอร์ตะเบ๊ะแบบนี้นะฮะ
กิจกรรมเดินแบบอุ้ยสวยอะ

ขณะเดียวกันความฝันของน้องบอมเบย์คืออยากเป็นแอร์โฮสเตจ
ถ้ามีโอกาสอยากเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยนะครับ
ด้านของผู้มนวยการโรงเรียนคือพอเงินจานนอก
ก็บอกว่าน้องบอมเบย์เป็นเด็กที่ร่าเริง
โอ้โหใส่ชุดราตรีแล้วสวยขนาดนี้
เป็นที่รักของเพื่อนเข้าร่วมกิจกรรมต่างของโรงเรียนเสมอ
เป็นเด็กเรียนเก่งมีผลการเรียนดีด้วยนะ
หลังจากที่มีคนชื่นชมน้องบอมเบย์จนกลายเป็นเน็ตไอดอลอย่างรวดเร็ว
รู้สึกเป็นห่วงเหมือนกันกลัวว่าจะหลงในชื่อเสียง

ขอให้ตั้งใจเรียนหนังสือต่อไปด้วยนะครับ

น้องบอมเบย์มาเจอพี่สุภาษาราหน่อย

มาใกล้พี่ได้ไหมคะพี่ขอร้อง
สวยจริงนะครับ

ก็นี่แหละครับใครอยากดูน้องบอมเบย์
ที่เขาจะใส่ชุดราตรีใส่ชุดเดินแบบใส่ชุดผู้หญิง
หรือว่าแต่งหน้าแต่งตาสวยงามใส่วิกผมอะไรนะครับ

เพราะว่าน้องเขาโด่งดังมากในโลกโซเชียลเป็นเน็ตไอดอลเลยนะคุณ

และเชื่อว่าน่าจะเร็วนี้นะ
น้องเขาน่าจะมีโอกาสได้เห็นผลงานของเขามากขึ้น

ตัดภาพไปแล้วเมื่อกี้จะให้เจาะกรอบซะหน่อย

ดีแล้วที่เวลาหมดดีมากนะคะ